มาต่อกันที่คดีนี้ค่ะคดีของน้องต่อคุณผู้ชมค่ะคดีนี้ก็ยืดยาว เลยเถิดไปเหมือนกันนะ คะเพราะว่าจากคดีเด็กหายตามหาเด็กแต่ปรากฏว่าสิ่งที่พบเนี่ยกลับกลายเป็นกระทำความผิดอื่นนะคะโอ้โฮฮะ ครับ
พ่อของเด็กนะคะก็เป็นธุระจัดหานะคะส่วนเพื่อนตาของเด็กก็เจอคดีพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะนิ่มนะคะซึ่งเป็นแม่นะคะก็เตรียมของใช้ให้ผู้เป็นพ่อคือนายพุทธนะคะซึ่งจะถูกส่งตัวฝากขัง
โดยนางสาวนิ่มยอมรับบอกว่า โกหกเรื่องชายเสื้อเหลืองไม่มีหรอกที่เอามาเข้ามาอุ้มลูกเนี่ยแต่เธอไม่รู้ว่าใครอุ้มลูกเธอไป
เพราะว่าตอนนั้นเธอยังหลับอยู่ แล้วก็ยังคงให้การเหมือนเดิมว่าไม่ได้ทำร้ายลูกไม่ได้เอาลูกไปซ่อนคนที่สามารถอุ้มลูกออกจากบ้านได้มีเพียงคนในครอบครัว
แต่ตำรวจก็สอบสวนหมดแล้วนะคะตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนอยากจะเจอลูกส่วนเรื่องที่ในพุทธถูกจับเธอเสียใจซึ่งพุทธเองเนี่ยนะคะก็ไม่ได้บังคับเธอพอได้เงินเงินตรงนั้นก็เอามาใช้ในครอบครัวและไม่ขอพูดถึงคลิปลับที่มีความสัมพันธ์กับชายอื่นขอร้องสังคมอย่าจ้องจับผิดเธอยืนยันว่าไม่

ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าพบคราบเลือดที่รถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินเนี่ยนะคะวันนี้นางสาวนิ่มก็เปิดเบาะ ให้ดูนะคะเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจยืนยันบอกไม่รู้เหมือนกันว่าคราบเลือดนี้มาได้ยังไงเพราะรถคันนี้ใช้รับส่งในพุทธไปทำงานที่โรงงานไม่ได้เอาไปก่อเหตุอะไรนะคะเนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็ขี่
มอเตอร์ไซค์เอาของไปให้นายพุทธที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง ซึ่งก็มีลุงแจ้ถูกขังอยู่ที่นั่นด้วยนะคะแม่ของนายพุทธเองก็อยู่ที่นั่นเอาข้าวมาเยี่ยมลูกชายแม่ของนายพุทธวันนี้เจอกับนางสาวนิ่มก็ยังถามเลยว่ายังโกหกอะไรอยู่อีกหรือเปล่าบอกมาให้หมดนะคะมีอะไรให้บอกจะได้จบเรื่องสักทีนะคะซึ่งนางสาวนิ่มก็ยืนยันว่าไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนหายไปได้ยังไงค่ะ
มาเลยลูก มีอะไรบอกแม่นะเนี่ยนักข่าวเขาอยู่คนนี้ตำรวจเขาก็อยู่คนเนี้ย มันได้เสร็จเครื่องก็ทิ้งลูก ลองกินหิว อยู่ แม่

มึงอยากให้ผัวมึงติดคุกเหรอฮะ
มีอะไรบอกเขาไปเลยว่ายังไง
เป็นยังไงมายังไงบอกเขาไปเลยลูกบอกเขา
ไปเลยว่าเออลูกลูก

ก็ไม่รู้จริงๆอะ อืม
ไม่ต้องลำบากลูก มึงไม่สงสารเหรอไม่สารพูดเหรอ มันก็

มันไม่รู้จริงจริง อืม

นี่แหละค่ะการ

พ้นะคะนางสาวนิ่มค่ะ
คือแล้ววันนี้นายพุทธกับ

เนี่ยตำรวจก็พาออกมาจากห้องคุม

แล้วก็จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาล

ตัวออกมาเนี่ยพ่อของในพุทธก็เข้า
ไปเยี่ยมก็มีภาพนะคะ
ว่าทั้งคู่ก็สวมกอดกัน
ร้องไห้ ซึ่งในพุทธก็

เหมือนเดิมอยากให้เจอตัวน้องต่อส่วนคราบ

หนึ่งค่ะ เลือดบนมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ มันมาจากไหน อันนี้ผมไม่
นะ ยังมองอยู่ไหมว่ามีคนนอกเอาไปตามที่นิ่มบอกไหมว่าจะ
ไม่ได้ใส่เสื้อเหลืองก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับผมยังเชื่อ
ตรงนั้น อะไรที่ทำให้คุณเชื่อนี่

ได้ อ่าจากนั้นนะคะ

นะคะโดยในพุทธนั้นถูก

และ ส่วนนายแจ้ก็ถูกแจ้งสองข้อหา

และพรากผู้เยาว์ค่ะ ก็

แสนบาทแล้วก็ให้สวมใส่กำ

ความประพฤตินะครับส่วนพุทธ
เนี่ยนะฮะสารไม่อนุญาตให้ประกัน

นักงานสอบสวนครับ คุณ ค่ะ
ผู้ชมครับแล้วเมื่อชายเสื้อ
ลืองมันไม่มีแล้วเนี่ยนะชายเสื้อ

ทำยังไงล่ะทีนี้ ก็จะ
มีแนวทางการค้นหาความจริง
ยิงกันใหม่ครับตอนนี้เขาจะ
เอาโดรนนะฮะไปบินจับความร้อนดู

น้องต่อมาสู่พาร์ทของการค้นหา
ต้องต่อนะวันนี้นายประกอบ

มวลชน บอกมีไหมมีโดนจับ
ความร้อนไหมเอามาใช้หน่อยมา

บ้านยังไม่เคยเข้าไปค้น คือ

มีไม่มาก ใช้โดรนบินอยู่ประมาณครึ่งชั่ว

ถุบางอย่างในป่าเจ้าหน้าที่

เพราะว่ามันเป็นกองดินที่ถูกทับถม

เดินต่อนะครับเดินอยู่แถวนั้นโดย

น่าสงสัยคือมันเป็นป่ารก

ประมาณหนึ่งถึงสองกิโลเมตรเพื่อให้พื้นที่ค้นหา

เสื้อเจอผ้าอะไรก็ไม่เจอ

พื้นที่ป่าในหมู่บ้านริม

พ่อแม่อุ้มลูกออกไป ตลอดระยะ

ถึงประเด็นนี้นะครับวันนี้ก็เลย

ซึ่งมีความเป็นไปได้ทั้งเรื่องของการเอาเด็กไปโยนทิ้งน้ำหรือเปล่า

นางสาวเล็กพี่สะพ้ายของพุทธเนี่ย บอกว่าตีห้าห้า

โดยไม่ได้สังเกตว่าตอนนั้นน้องต่ออยู่ด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าช่วงนั้นนิ่มไปทำอะไรในห้องน้ำหรือเปล่า
ได้ยินเสียงแค่เสียงล้างมือครับลองฟังเธอเล่าหน่อยฮะ ไม่รู้ว่าเขาออกไปออกไปทำอะไรที่ห้องน้ำหรือเปล่าคือว่าแต่ส่วนในช่วง ตรง
ไม่ได้คุยเหตุการณ์มันยังไม่เกิดคือว่าเรา
ก็ไม่ได้สงสัยอะไรอะค่ะ ตัวแม่รู้ดีอยากอยากให้เขาพูดออกมา มันจะได้จบน้องจะได้เจอน้องด้วย ท่าทีเขา

ไหม นิ่มเอง เหมือนเหมือนไม่

พลวงยืนยันว่าหกโมงเช้าไปซื้อเหล้าจริง

แต่ได้ยินเสียงเด็กร้องนะไม่เห็นตัวแต่ได้ยินเสียง
แล้วเด็กน่าจะหายตัวไปหลังจากนั้น
ส่วนพ่อของพุทธเสียใจที่ลูกชายถูกดำเนินคดี
เขาไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยส่วนที่น้องต่อหายไป
พ่อของพุทธเชื่อว่านิ่มรู้ดีที่สุดครับ
วันนะคะที่น้องต่อหายตัวไปยังคงติดตามกันต่อค่ะ